องได้ให้ล้าน
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญ
ญาสองเราเมื่อสายัน
ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน
ทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณสินอนันต์ ร้อง

เริ่มต้นนี้ก็ไปด้วยดีค่ะ

ถ้าคุณแม่ได้รับรู้อยู่ที่บ้านนะฮะ
ก็คงจะดีใจกับคุณสินอนันต์ด้วยนะครับ
ร้องเพลงประกวดครั้งแรกนี่ทำได้แล้วหนึ่งหมื่นบาท
นี่คือน้ำตาแห่งความปิติความดีใจ
ดีใจครับดีใจครับดีใจครับ
น้ำตาผมจะออกแต่หัวใจผมยังแข็งแรงอยู่ครับ
ตอนนี้ทำได้หนึ่งหมื่นแล้วเหลืออีกห้าเพลง ถามว่าเงินหนึ่งหมื่น

สิ่งแรกเลยที่ผมจะต้องดูแลคือ ผู้ป่วยครับผู้ป่วย
แม่ทั้งสองคนครับ อันดับแรกที่ผมมองเห็นความต้องการของแม่
สุดท้ายเลยคือ หนี้นอกระบบครับ ครับผม ค่ะ

เห็นบอกตอนนี้เตียงแม่ยายกับเตียงแม่เราคู่กันเลยในบ้าน
เอาอิฐบล็อกหนุนหนุนหนุนเพราะมันหักครับผมมันหักผุมาแล้วครับ

ตอนนี้ได้แล้วได้เงินเยียวยานะคะคุณแม่ของพี่แล้วก็คุณแม่ของเมีย
ก้าวต่อไปค่ะก็สำคัญเช่นกัน
มาถึงเพลงต่อไปนะครับนั่นก็คือเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
เป็นยังไงบ้างหลังจากได้ยินอินโทรไปแล้ว

ครับ คุ้นชินกับเพลงนี้ดี
มีความ มั่นใจครับผม
ว่าร้อง ได้ ว่า ร้องได้ครับ
มีความมั่นใจสูงนะครับเพลงนี้ ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองครับ
มูลค่า สองหมื่นบาท

คุณจะสู้หรือคุณจะหยุด

พี่สินอนันต์เนี่ยทำให้เป๊กนึกถึงพี่แอด พี่แอดคาราบาล
แอดคาราบาล ตรงไหนฮะ ใช่นี่แหละเพื่อครอบครัวกูจะสู้หลังชนฝา
เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
บางประกง บาง
ชาวบ้านบางประกงขอ เออถ้าจะไปบางประกงซื้อปลาอินทรีมาฝากด้วยนะ
เอาสักนิดหนึ่ง คุณสินนันก็จะได้ผ่อนคลาย รีแลกซ์
คุณสินอนันต์มีสิทธิ์เลือกใช้ได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบอย่าง
มั่นใจและมั่นคงครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยเก็บเอาไว้เพราะยังมีอีกหลายเพลงเป้าหมายของเรา

ขอให้โชคดีขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับมาถึงเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท ครับ ครับผม
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอโชคดี ขอบคุณครับ

น พื้นระทม คำ
คืนฟื้นข่มใจเหงา คลุยครางครวนพี่หวนคะนึงถึงเจ้า
ฟังเสียงริ่ง รีดเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้องจากนายหน้าจากจร
สู่กรุงเทพมหานคร ตัดรอนมิตอบจดหมาย
ได้ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่
ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อ
เจ้าคลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง
พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง
อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง
วไผ่ครางเคล้าลมอ่อนโอน ต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น
ดังคนสูญสิ้นความหวัง
คุยบรรเลงเจ้าราฟังเพลงพี่บาง
พลอยเอ๋ยอย่าลาร้าง หนุ่มเดิมบางสุพรรณลง
คอย แหม
ไม่ได้ยินเพลงลูกทุ่งที่มันเป็นลูกทุ่งแท้แบบนี้มานานแล้ว
ก่อนที่จะจีบภรรยานี้เคยร้องเพลงจีบเขา

ที่ได้ได้กันแล้วครับผม
เป็นเพลงลูกทุ่งเก่าๆอะครับผม ค่ะ

อย่าหวังว่าจะได้ยินเสียงเพลงจากผม

ความเพาะนี่ได้แล้วได้ไปสิบเต็มแล้ว
ทีนี้เหลือความถูกต้องไหมตอนแรกขึ้นมาหวั่นใจนิดหน่อย
เสียงคุยเรียกนางคือร้องแล้วแบบคุณป่าได้ยินไหมคะ

เนื้อร้องกับดนตรีเนี่ยแหมเกือบมาไม่ทัน

คือดนตรีเราเว้นมาในจังหวะที่เป๊ะ

ถ้าเกิดนักร้องร้องเหลื่อมไปเนี่ย
จะไม่มีสิทธิ์รู้เลยเพราะมันไม่มีเสียงนับให้

ไล่ตามเนื้อมาทันจนได้
เหลือเกิน นี่แหละจะบอกว่าไม่ต้องไปตกใจ
ครั้งหน้าเจอเพลงแบบนี้อีกพี่ก็ร้องไล่ตามไปได้เรื่อยแหละนะ
ตราบใดที่เนื้อยังไม่ผิดก็ไม่มีวันจบ
คือเอาเนื้อให้ครบให้ถูกต้องจะคล่อมจะตามอะไรมาทีหลัง
เอาให้ทันจบเพลงแล้วเนื้อครบโอเคนะฮะถือว่าเราเรายอมรับตรงนั้น
มาถึงเวลาฟังผลแล้วค่ะว่าผลที่ร้องออกมานอกจากภัยร้อเต็มสิบแล้ว
เนื้อร้องจะเต็มสิบด้วยหรือเปล่านะคะพี่
มาเอาใจช่วยคุณสินอนันต์กันนะครับ
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสินอนันต์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสินอนันต์ร้อง ได้ครับ
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต